มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดปฐุมธานีค่ะพื้นที่สพคลองหลวง
สองเหตุการณ์แต่ว่าสาเหตุเดียวกันสาเหตุก็คือดื่มเหล้าเมา
เป็นแรงงานพม่านะคะก่อเหตุแทงกันค่ะ
เหตุการณ์แรกเนี่ยมีแรงงานพม่าคนหนึ่งอายุแค่ยี่สิบสองครับ
เมาค่ะแล้วก็ไปทุบกระจกบานเกล็ดของห้องพักของพม่าคนอื่น
ไม่ได้ห้องตัวเองด้วยนะไปทุบแล้วก็บุกเข้าไปในห้อง
แล้วก็จะไปทำร้ายพม่าที่เขานอนอยู่ในห้อง เออเพราะเมาค่ะเมาเหล้าแล้วก็โอ้โหทุบเข้าไป เหรอ
แต่คนที่อยู่ในห้องเนี่ยเขาบอกเขาอายุเยอะเขาก็พยายามจะสู้เขาสู้ไม่ไหว
คว้ามีดมาแทงสวนเข้าไปเนี่ยเขาก็อ้างว่าเออป้องกันตัวเพราะเขาอายุสี่สิบกว่าแล้ว
คนที่เมาบุกเข้าไปอายุแค่ยี่สิบกว่าแบบนี้ค่ะแต่พอเขาแทงเสร็จเขาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะ
ยืนรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ที่นั่นนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ตำรวจสพปากคลองรังสิตไปตรวจสอบในแคมป์คนงานในซอยสนามกีฬาตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี
จุดเกิดเหตุอยู่บนชั้นสองของบ้านพักคนงานค่ะพบนายยีวินทัศน์ชาวพม่าอายุยี่สิบสองปี
นอนหงายเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่สภาพศพเนี่ยมีบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคมที่ลำคอหนึ่งแผลนะคะ
ในห้องพบนายอองตานซานชาวพม่าเหมือนกันคนนี้เป็นเจ้าของห้องอายุสี่สิบสี่ก็เป็นคนก่อเหตุนะคะ
ก็ถือมีดปอกผลไม้ปลายแหลมมีคราบเลือดติดอยู่รอมอบตัวกับตำรวจอยู่ในห้องนะคะ
จากการสอบสวนทั้งคู่เป็นคนงานเป็นคนงานก่อสร้างแล้วก็พักอยู่ในแคมป์แห่งนี้ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุนายอองตานซานอายุสี่สิบสี่เขาก็นอนอยู่ในห้องกับเพื่อนคนงานอีกคนนะ
จู่ในยีวินทัศน์ พักอยู่คนละห้องแต่เมามาเลย เดินมาที่ห้องเขาเอาไม้เนี่ยทุบกระจกบานเกล็ดจนกระจกแตกละเอียดนะคะ
แล้วบุกเข้าไปในห้องเหมือนกับจะไปทำร้ายร่างกายเขาอะค่ะชกต่อยกันด้วยนะ
แต่ว่าตัวนายอองตานซานเนี่ยเขาบอกว่าเขาอายุมากอายุสี่สิบสี่แล้วสู้แรงของนายยีวินทัศน์อายุยี่สิบสองไม่ได้
ก็เลยไปคว้ามีดเป็นมีดปอกผลไม้อะค่ะมีดวางอยู่ในห้องแทงไปเลยแต่แทงเข้าที่คอไง
โอ้โห พอแทงคอคือมันไม่ใช่แค่เจ็บไงคือตายเลยอะเสียชีวิตนอนจมกองเลือดอยู่แบบเนี้ย
ส่วนเพื่อนนะคะที่เป็นชาวพม่าเหมือนกันนายโจเมทาวอายุยี่สิบปีเขาบอกว่าหลังเลิกงานเขาก็นั่งดื่มเหล้ากันอยู่อะค่ะ
แต่ว่าตัวคนตายเนี่ยนะอยู่ดีก็เดินมาหาที่ห้องคุยกันสักพักนึง ออกจากห้องไป เดินกลับมาอีกทีไม่รู้ว่าเนี่ยเขาไปคุยอะไรกันบ้างอะนะคะ

ก็เลยไม่รู้ว่าระหว่างกินระหว่างอะไรคุยอะไรกันไง
อยู่ดีก็เมาบุกเข้ามาในห้องแบบนี้
ก็ต้องมีการเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุนะคะ
คุมตัวนายอองตานซานไปดำเนินคดี
แล้วก็ประสานญาติของผู้เสียชีวิต
มารับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป
ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ซอยคลองหลวงห้าสิบสี่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ
เหตุการณ์นี้สาเหตุก็เป็นเพราะว่าเมาเหมือนกัน
อันนี้เป็นห้องพักสามชั้นนะคะ
ที่บริเวณบันไดทางขึ้นลงชั้นสอง
ในโป้ชาวพม่าอายุยี่สิบห้าปี
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นนะคะตรงบันไดเลย
สภาพศพมีบาดแผลถูกแทงด้วยมีด
ถูกแทงเข้าที่หน้าอกชายโครงรวมแล้วเนี่ยห้าแผลเลยนะคะ
พอไปตรวจสอบในห้องพักใกล้กับจุดที่พบศพ
ปรากฏว่าเข้าของเครื่องใช้ในห้องเนี่ยกระจัดกระจายเต็มไปหมด
คราบเลือดยังอยู่ที่หน้าประตูอยู่เลยอะค่ะ
ผู้ก่อเหตุก็เป็นชาวพม่าเหมือนกันเป็นชายชาวพม่าอายุยี่สิบหกปีนะคะ
พลเมืองดีเขาช่วยควบคุมตัวเอาไว้
แล้วก็มีอาวุธมีดเป็นมีดพกสั้นหนึ่งเล่ม
คราบเลือดยังติดอยู่เลยอะค่ะมีดนี้ก็เป็นมีดที่ใช้ในการก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุเป็นหัวหน้าคนงานชาวพม่าในโรงงานชำแหละไก่
แล้วก็เป็นหัวหน้าของในโป้ผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ผู้ก่อเหตุเขาเปิดเผยผ่านล่ามชาวพม่าแบบนี้ค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
หัวหน้าคนงานชาวพม่าที่เป็นคนก่อเหตุนะนะ
ชักชวนในโป้ กับเพื่อนอีกหนึ่งคนมานั่งดื่มเหล้ากันในห้อง
แต่ว่าเพื่อนขอตัวกลับไปนอนก่อน
ก็เหลือแค่ในโป้กับตัวหัวหน้านั่งดื่มเหล้ากันสองคน
ดื่มเหล้ากันอยู่จู่ในโป้ผู้ตายเนี่ยนะ
เมาหนักมาก ลุกขึ้นมาเลยแล้วก็อารวาสอะค่ะ ครับ
อยู่ดีเมาแล้วลุกขึ้นมาทำลายข้าวของในห้องกระจัดกระจายไปหมด

พอห้ามปุ๊บทะเลาะกัน ต่อยกัน

ผู้ก่อเหตุเขาบอกว่าเขาไปคว้ามีดปลายแหลมที่อยู่ในห้องอยู่แล้วอะนะ
ไล่แทงในโป้ไล่แทงแบบไม่ยั้งอะ
ตัวคนก่อเหตุก็เมาด้วยไงก็ดื่มอยู่ด้วยกัน
ไล่แทงจนในโป้วิ่งหนีออกมานอกห้องอะค่ะ
แล้วก็ฟุบลงใกล้กับทางขึ้นลงบันได

ก่อนที่คนก่อเหตุจะหลบหนีเนี่ยนะพลเมืองดีเขาก็ช่วยควบคุมตัวเอาไว้ได้
ตำรวจสพคลองหลวงและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

ควบคุมตัวหัวหน้าคนงานโรงงานชำแหละไก่คนก่อเหตุเนี่ย
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

ปฐุมธานีเหมือนกันสาเหตุก็เมาทั้งคู่